ไปดูเรื่องของหมูตัวนี้ที่นครนายกหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
คือมันก็เหมือนกับหมูตัวอื่นที่ถูกบรรทุกขึ้นรถจะไปโรงฆ่าสัตว์
แต่ว่าเหตุการณ์นี้ค่ะหมูตัวนี้เขาบอกว่ามันดันฝาท้ายกระบะจนหลุดออกมาค่ะ
แล้วเสร็จแล้วก็หนีไปซ่อนนะคะลงจากรถขนหมูไปหลบอยู่ในลานของห้างสรรพสินค้า
ปรากฏว่าหมูตัวนี้เนี่ยตอนนี้รอดแล้วนะคะมีคนถ่ายชีวิตมัน
ด้วยความที่มันพยายามที่จะเอาตัวรอดแบบที่เล่าให้ฟังนี่แหละค่ะ
สี่แยกศิลาทองเทศบาลเมืองนครนายกค่ะแหม่หมูตัวนี้ก็ตกลงมาจากรถขนหมูนะคะ
แล้วเขาบอกว่ามันเดินบนถนนแล้วก็เข้าไปหลบที่ลานห้างสรรพสินค้า
เนื้อตัวก็มีแผลแล้วค่ะแต่ที่เห็นอยู่นี่คือมันนอนหมดแรงนะคะ
ตำรวจสภ.เมืองนครนายกก็ประสานกู้ภัยตามหาเจ้าของหน่อยเจ้าของอยู่ที่ไหน
เพราะมันบาดเจ็บด้วยนะคะแต่ปรากฏว่าคุณณัฐพัฒน์กิจกนกรัฐค่ะ
มาขอถ่ายชีวิตหมูตัวนี้เพราะว่าเขาเห็นเหตุการณ์เนี่ยค่ะ
ผู้หญิงคนนี้นะคะเขาบอกเขาเห็นเหตุการณ์ตอนที่มันตกลงมาจากรถ
เพราะว่ามันเนี่ยเอาหน้าดันฝาท้ายกระบะตกลงมาจากรถขนหมูตอนที่ติดไฟแดง
อยู่ในเหตุการณ์เลยเธอก็เข้าใจว่ามันอยากจะมีชีวิตรอด
ก็เลยขอถ่ายชีวิตมันในราคา ห้าพัน บาทนะคะ
ซึ่งเจ้าจริงแล้วราคามันเนี่ย หนึ่งหมื่นสามพัน แต่เจ้าของบอกเท่านั้นก็ได้
โอ้ใจดี เอาเท่าที่มีก็ได้เพราะเจ้าของหมูเองเนี่ยนะคะเขาบอกเขาซื้อมาจากฟาร์มหมู
ที่อำเภอบ้านนานครนายกจริงแล้วก็คือจะพามันไปเชื่อที่โรงฆ่าสัตว
ไปชำแหละขายนั่นแหละแต่พอเห็นว่ามันตกลงมาก็รีบกลับรถมาดู
ตอนนั้นเขาคิดไว้อยู่แล้วว่าไม่ฆ่าละหมูตัวนี้
ก็ถือว่าโชคดีที่มีคนมาไถ่ชีวิตมันนะคะ
หลังจากนี้ก็จะนำหมูไปไว้ที่สำนักสงฆ์ปฏิบัติธรรมวังนาคาบารมีธรรม
ที่จังหวัดสะแก้วค่ะมันก็เลยรอดจากการที่จะต้องไปโรงฆ่าสัตว์ค่ะ